มาดูกันต่อเรื่องเล่าเขย่าขวัญ
โอ้โหเขย่ากันกลางวันแสกแบบนี้นะฮะ
เพราะว่ามีรายการผีหลายรายการ
เขาไปถ่ายบ้านพักครูร้าง
ซึ่งร้างมา ยี่สิบ ปีและเป็นบ้านพักครู ยี่สิบห้า หลัง
โอ้โหบรรยากาศนี้น่ากลัวมากนะครับ
ต้นไม้ใบย่าปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะฮะ
บ้านพักเก่าแทบจะผูกพังแบบนี้
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาไปพิสูจน์กัน
เรื่องของพัดลมที่มันหมุนได้เองทั้งที่ไม่มีไฟฟ้า
ใช่คุณแต่พอขึ้นไปก็หล่อนนะ
ที่ฉันเห็นภาพคือมีน้ำแดงวางอยู่
มีรูปมีทูบแต่ก็ไม่รู้รูปของใครยังไงเหมือนกันนะคะ
บ้านพักครูสภาพเก่าสุดโทรมถูกปล่อยร้าง
ในพื้นที่ตำบลหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ร่ำลือมากมายจนรายการผีหลายรายการไปถ่ายทำกันมาแล้วนะฮะ
แล้วก็อย่างล่าสุดมีรายการผีไปถ่ายมีชาวบ้านตามไปดู
ปรากฏว่าชาวบ้านที่ยืนส่องอยู่นอกบ้านเนี่ย
เห็นว่าพัดลมตัวนี้มันหมุนได้เองทั้งที่ไม่มีไฟฟ้า
ลม แล้วมันหมุนได้ยังไงทั้งทั้งที่ตอนนี้ตอนนั้นไม่มีลมชาวบ้านบอกแบบนั้น
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นสิครับให้หลายรายการก็ไปถ่าย
รวมถึงทีมทีมอะไร ทีมสื่อผีของไทยรัฐของเราด้วย
คือจริงนักข่าวของเราก็อยากรู้เรื่องราวตรงนี้
ก็เลยเดินทางไปพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ
ก็จะไปดูสองประเด็นคือหนึ่งร้าง

กับสองก็เป็นสถานที่ที่อาจจะเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมได้
ใช่ อันนี้ก็จะสะท้อนให้หน่วยงานเขาเข้ามาดูแลแก้ไข

แต่อยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้ดี
แล้วก็ดูไปพร้อมกันกับพวกเราด้วย
เพราะเอาจริงนะสิ่งที่ร่ำลือมาเนี่ย
แล้วไปดูกันหน่อยซิว่าตอนผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ย
เจออะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เขาร่ำลือมาหรือเปล่า
นั่นสิฮะผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้เข้าไปในบ้านเองนะ

ก็ต้องชวนชาวบ้านในพื้นที่
ก็คือชวนคุณลุงเครือลิลาให้พาทีมข่าว
เข้าไปสำรวจในบ้านพักครูเหล่านี้หน่อยนะฮะ
ก็มีร่องรอยของบ้านที่มันเกิดขึ้น
เหมือนมีคนเข้าไปถวายน้ำแดงจุดทูบจุดเทียน
ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่ในบ้าน
แล้วก็ในบ้านหลังนี้นะฮะก็มีรูปผู้ชายวางอยู่บนพื้นบ้าน
เป็นรูปขาวดำคือจริงอย่างที่บอกไป
บ้านพักครูร้างเนี่ยมันมีหลายหลังนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าชายในรูปเป็นใคร
แต่ส่วนใหญ่ครูที่เคยอยู่บ้านพักครูตรงนี้
สมัยที่มันยังไม่ร้างนะ เสียชีวิตไปแล้วหลายคน นะฮะ
และมักจะมีพัดลมเพดานมันหมุนเองทั้งที่ไม่มีไฟฟ้า
ทีมข่าวของเราก็ดูบ้านหลังหนึ่งแล้ว
ก็เลยข้ามไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ
อีกหลังหนึ่งที่ไปดูคือไม่เก่าเท่ากับบ้านหลังแรก
เดินขึ้นไปชั้นสอง ที่หน้าประตูมีคนเขียนเอาไว้ด้วย
บอกว่ามีใครอยู่บ้างครับ
เดี๋ยวนะคือติดเขียนเอาไว้อยู่ข้างหน้าห้องเลยนะ
เออนะฮะนักข่าวก็อ่านมีใครอยู่บ้าง

นั่นแหละสิ่งที่กลัวนะแต่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมานะครับ
ตรงกลางห้องโถงด้านบนมีมุ้งคือสภาพไม่เก่ามาก
กางอยู่กลางห้องเป็นมุ้งแขวนไว้บนเพดานแบบนี้
ด้านหลังตรงผนังมีตะข่ายมีหมอนหนึ่งใบ
มีผ้าขนหนูสีมพูแขวนอยู่
และช่วงที่กำลังเก็บภาพอยู่นั้น
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้เอง

ฮะ
ปุ่มเดินดูดิ
สวยครับ

แล้วคุณสุชาดารีบบอกช่างภาพถ่ายไว้สิ

แล้วเดี๋ยวดูอีกจังหวะหนึ่งนะคุณผู้ชม อันนี้หมุนไปอยู่นะ

แต่ถ้าคุณผู้ชมที่ไม่เชื่อก็จะบอกโอ๊ยหมูมันเบามันมีลมอะไรหรือเปล่า
คนเดินไปโดนหรือเปล่า หรือคนเดินไปโดนมันก็หมุนมันก็แกว่งอยู่เป็นธรรมชาติของมันนะฮะ
เออก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อ
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่ามันเหมือนกับมันหมุนสวนทางล้มอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ดูแล้วน่าขนลุก
แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นว่าจุดตรงนี้นะฮะบ้านพักครูเก่าตรงนี้
ซึ่งถูกปล่อยทิ้งร้าง จะปล่อยทิ้งร้างแบบนี้ไว้อีกหรือเปล่า
เพราะว่ามันอาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมนะฮะ
แหล่งที่เกาะเหตุอาชญากรรมหรือไม่ก็มีคนมามั่วสุมยาเสพติดอะไรเหล่านั้นนะฮะ
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปพูดคุยกับอดีตผู้มนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งเคยเป็นผู้พักอาศัยอยู่บ้านพักครูตรงนี้มาเกือบสิบปี
เปิดเผยกับเราบอกว่าย้อนไปเมื่ออดีตเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ
ตัวผอเองก็เข้ารับราชการครูใหม่นะฮะก็เดินทางมาพักที่บ้านหลังนี้
บ้านพักครูเหล่านี้ก่อสร้างขึ้นนะครับราคาหลังละ สามหมื่น บาท
โดยให้สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอหนองฉางเนี่ยเป็นผู้ดูแลบ้านพักแต่ละหลังเนี่ย
ก็ตอนนั้นยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยแล้วก็ครูก็เข้ามาพักอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ ตอนหลังนะตอนหลังนะคุณ ครูหลายคนก็เริ่มไม่ได้พักอาศัยแล้ว
เพราะว่าความเจริญมันมาขึ้นนะครับมันมาในพื้นที่
ครูหลายคนก็ไปเช่าห้องพักอยู่ข้างนอก และทีนี้ก็เลยมีการปิดบ้านพักตรงนี้
พอปิดไว้นานมันก็ซุดโทรมผูกพังตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีมันก็พังมาเรื่อยๆ
แต่ที่สำคัญมีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ทั้งในอำเภอหนองฉางและใกล้เคียงเนี่ย
ชอบเข้ามามั่วสุมกันนะครับและด้วยความร้างแบบนี้ก็ทำให้รายการผี
ก็ชอบเข้ามาถ่ายทำกันจังเลยนะครับแต่ทีนี้ครับเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยนะฮะ
ทางทีมข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักงาน
พื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเขตสองนะครับซึ่งได้ให้ข้อมูลบอกว่า
จากการตรวจสอบนะฮะพบว่าเจ้าของ พบว่าพื้นที่ดินตรงนี้นะครับ
แปลงนี้มีทั้งหมด สิบสอง ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวา เป็นที่สำหรับใช้ในราชการของจังหวัดอุทัยธานีและ
สำหรับในการที่จะเตรียมแผนสร้างหอประชุมสนามกีฬาที่พักผ่อนหย่อนใจของตำบลและหมู่บ้าน
แล้วก็มีการออกโฉนดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ทีนี้นะครับ
เรื่องของการพัฒนาให้มันเป็นแหล่งที่ไม่ใช่แหล่งเสื่อมโทรมเนี่ย
ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งของการก่ออาชญากรรมหรือมั่วสุมทางยาเสพติด
ไม่ใช่ว่ากลัวเรื่องผีเผลออะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วัยรุ่นที่มามั่วสุมนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ไอ้มุ้งเห็นลักษณะมันใหม่อาจจะเป็นคนที่อาจจะมานอนพักอาศัย
เล่ร่อนหรือว่าคนที่มาเสพยาเสพติดมามั่วสุมก็ได้นะฮะ